มีตำรวจหนุ่มปัตตานีนะคะก่อเหตุยิงภรรยาของตัวเอง
คือทั้งสองเนี่ยเป็นสามีพระยาคบกันมาสักปีหนึ่ง
แล้วก็มีปัญหาปากเสียงทะเลาะกันนัดกันไปจดทะเบียนหย่า
แต่พอไปจดทะเบียนหย่าเอกสารไม่ครบก็เลยต้องเดินออกมา
เพื่อที่จะไปเอาเอกสารเพิ่มเติมปรากฏว่าเดินออกมาสักแป๊บเดียวค่ะ
ตัวผู้ชายเนี่ยชักปืนมายิงภรรยาแล้วก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวตายตาม
ท่ามกลางสายตาประชาชนและเจ้าหน้าที่ก็ต้อง
เนี่ยค่ะเขาตกใจกันมากกับเหตุการณ์นี้นะคะ
ตำรวจและเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเร่งช่วยกันนำตัว
สิบตำรวจโทธีรสิทธิ์ชินนรงค์อายุสามสิบปี
ผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี
ส่งโรงพยาบาลมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ที่ศีรษะหนึ่งนัดนอนจมกองเลือดบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองปัตตานี
หญิงสาวเสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะชื่อนางสาวธัญพรพรศิลาอายุยี่สิบเก้าปี
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเดียวกันถูกยิงที่ศีรษะสองนัด
จากการสอบสวนเนี่ยรู้ว่าทั้งสองคนเป็นสามีภรรยากัน
แต่งงานอยู่กินกันมาได้สักปีหนึ่งนะคะ
ระยะหลังเนี่ยมีปัญหาครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องงานก็เลยแยกกันอยู่
พอกลับมาอยู่ด้วยกันก็ทะเลาะกันอีกมีปากเสียงกันอีก
ทำให้ตัวผู้ชายก็คือสิบตำรวจโทธีรสิทธิ์ตัดสินใจไปหย่ากัน
ก็นัดกันไปหย่าแต่ว่าติดขัดเรื่องของเอกสารที่ไม่ครบไม่เรียบร้อย
ก็เลยเดินออกมาเพื่อจะไปเอาเอกสารเพิ่ม
แต่คุณผู้ชมคะเดินออกมาจากที่ว่าการอำเภอกับป้านะ

ตำรวจโทษธิรสิทธิ์รีบเดินออกมาแล้วก็ชักปืน
มายิงภรรยาตัวเองจนเสียชีวิต
หลังจากนั้นหันกระบอกปืนยิงศีรษะตัวเอง
อาการสาหัสคือตั้งใจจะฆ่าตัวตายตาม
ท่ามกลางสายตาเจ้าหน้าที่ท่ามกลางสายตาประชาชน
ที่ยืนตกใจกับเหตุการณ์นี้นะคะ

เคยเกิดขึ้นคุณผู้ชมจำได้ไหมคะเร็วๆนี้เอง
มีนาคมที่ผ่านมาที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
นายสุรศักดิ์ดีชัยโยอายุสามสิบสี่ปีนัดภรรยาไปยา
แต่ปรากฏว่าชักปืนยิงภรรยายิงลูกชายวัยห้าขวบ
ยิงพ่อตาแล้วก็ยิงตัวตายตามรวมสี่ศพนะคะ
เหตุการณ์คล้ายๆกันเลยค่ะ